ท่านหนึ่งละกันนี่ไงคุณแจ๊ดชวนชื่นเมื่อวานนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะ
เสื้อล้านห้าที่ไปเอฟมาไม่บอกเมียเลยอะ

เฉลยแล้วค่ะว่าจริงเสื้อวินเทจล้านห้าเนี่ยขายขำ
คือเขาเพิ่งโพสต์คลิปล่าสุดนะคะออกมาอธิบายนะคะบอกว่าเนี่ยค่ะคลิปนี้แหละค่ะ
ก็เลยบอกอัดคลิปชี้แจงไปเลยนะคะว่าเสื้อล้านห้าเนี่ย
ถ้าเป็นนักสะสมเสื้อวินเทจน่าจะไหวแต่ถ้าตัวเองเนี่ยไม่ไหว

เมียเอาปืนมาจ่อคอแล้วค่ะจ่อหัวแล้วค่ะนี่แซวเล่นค่ะ
คือแจ๊ดบอกว่าผมมาเก็บตังค์ไว้ซื้อรถดีกว่า
ปกติก็ซื้อแค่หลักพันค่ะแพงหน่อยแค่หลักหมื่นค่ะ
ก็เลยเฉลยเลยนะคะว่าเสื้อที่เห็นตัวนี้ค่ะราคาเท่าไหร่ให้ถ่าย

ไปฟังเสียงแจ๊ดหน่อยค่ะ
แต่ไม่ใช่เสื้อตัวนั้นเสื้อตัวนั้นผมซื้อมาในราคา

น้องเขาลดให้แค่ปั่นปั่นกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยใน
คนเห็นคนตีนเป็นอย่างนั้นแล้วฮะแต่ว่า
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ใครที่ด่า
ผมหลังจากนี้นะว่าผมทำแบบนี้มันไม่ถูกมันไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ต้องขอโทษด้วย ค่ะนะคะซึ่งนะคะคนที่อยู่เบื้องหลังการด่าทั้งหมด ก็คือคุณ แจงนะคะเพราะว่าคือแจงอะป่วยอยู่ แล้วคือแจงอะก็คือบอกว่าเออแจ๊ดเนี่ยคนเข้าใจผิดหมดแล้วเพราะอะไรรู้ไหม คะคนก็โทรถามสิคนก็ตกใจไงว่าไอ้เสื่อล้าน ห้า โอ้ยทำไมมัน แพงขนาดนั้นเออ แล้วคนเออ ภรรยา เออ เออ เอาเงินจากไหนไป ซื้อเออจริง หรือเปล่าเออค่ะ
ก็ไปคอมเมนต์ไปอีกว่าคอมเมนต์ทั้งว่าแจงด้วยแจ๊ดด้วย
เพราะว่าเมียบอกไม่ดูผัวเลย

เรื่องก็เลยบานปลายก็เลยต้องอัดคลิปนะคะ
สรุปก็คือว่า สี่พันห้าร้อย เท่านั้นอย่าดราม่านะจ๊ะ
ตอนนี้พี่แจงก็หายป่วยเรียบร้อยแล้วนะ

สรุปว่า สี่พันห้าร้อย นี่บ้านไม่แตกนะจ๊ะ